มาดูเหตุนี้ครับเกิดขึ้นกับนักศึกษานุ่มวัยสิบแปดปี
คือขึ้นรถเมย์ตามปกติ
แล้วพอมาถึงจุดที่เขาจะลงนะครับ

ขณะนั้นรถเมย์ยังจอดไม่สนิทนะครับ

ตะโกนบอกเอารีบลงรีบลง
พอลงปุ๊บเขาหันไปมองนิ้วของตัวเอง
เชื่อไหมฮะนิ้วนางข้างซ้ายขาดไปหนึ่งข้อ

เพราะว่าถูกประตูรถเมย์หนีบจนนิ้วขาด
นายอัธวีแก้วธนัดสิริอายุสิบแปดปีเป็นนักศึกษานะครับ
พร้อมด้วยคุณพ่อเข้าแจ้งความร้องทุกข์
กับพนักงานสอบสวนสพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าเมื่อเวลาประมาณบ่ายสามโมง
วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมคือเมื่อวานนี้นะครับ
ก็โดยสารรถร่วมบริการสีส้มสาย แปดสิบสอง

แต่ว่าจำเลขข้างรถแล้วก็หมายเลขทะเบียนไม่ได้
โดยได้นั่งรถเมคันดังกล่าวจากปากคลองตลาด
เพื่อจะเดินทางกลับบ้านพักย่านพระสมุทรเจดีนะครับ
หลังจากตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนสาวนั่งมาที่เบาะหลังด้านซ้าย
พอใกล้ถึงสามแยกพระประแดงเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้ว
เขากับเพื่อนก็จะลงรถแล้วไง
จะถึงป้ายแล้วก็ลุกขึ้นไปเดินไปกดกริ่ง
เพื่อจะลงป้ายบริเวณสามแยกพระประแดง
ขณะที่ประตูรถอัตโนมัติเปิดอยู่
แต่รถยังจอดไม่สนิทเลยนะคุณ
กระเป๋ารถเมย์ที่เก็บค่าโดยสารซึ่งเป็นผู้หญิงผอมสูงผมยาว
ก็ตะโกนบอกให้เขาแล้วก็เพื่อนสาวลงเร็วลงเร็วนะฮะ
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เขาก็รีบลงขณะที่รถยังจอดไม่เสร็จ

เขาหันไปมองมือของเขาที่กำลังจับบริเวณขอบประตูทางลง
จากนั้นประตูก็ปิดทันทีแล้วก็หนีบนิ้วนางข้างซ้าย
จนขาดไปหนึ่งข้อเลือดกระฉูดเลยตอนนั้นเขาตกใจมากนะครับ
รีบพาตัวเองไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเปาโลพระประแดง
คุณหมอได้ทำการเย็บบาดแผลหกเข็ม
ตัวเขาเองต้องการให้ตำรวจติดตามคนขับรถคันดังกล่าว
มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ

ทันทีที่รถเคลื่อนตัวออกไปเขาบอกเขามีอาการชาที่มือซ้าย
เมื่อยกมือขึ้นมาดูโอ้โหตกใจมาก
เพราะเลือดไหลพุ่งออกมาจากนิ้วนางที่ขาดหายไปหนึ่งข้อนะครับ
เขาพยายามหันไปดูหมายเลขประจำข้างรถ
แต่ก็ไม่เห็นเพราะรถวิ่งออกไปไกลแล้วนะครับ
เมื่อตั้งสติได้เพื่อนก็เลยพาไปโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็หมอก็เย็บหกเข็ม
หลังการสอบสวนร้อยตำรวจเอกนิรันดิสวัสดิ์ศรีรองสาววัดสอบสวน
สพพระประแดงประสานให้ตำรวจไปตรวจสอบ
บริเวณท่าปล่อยรถสาย แปดสิบสอง ท่าน้ำพระประแดง
เพื่อจะเช็คเวลาตามที่ผู้เสียหายอ้างไว้นะครับ
ว่ามีคันไหนที่วิ่งมาในช่วงเวลาเกิดเหตุ
แล้วก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้ที่เกิดเหตุ
จะได้ติดตามตัวของคนขับรถมาดำเนินคดี
หากเป็นเหตุที่เกิดจากการที่

มันปิดทันทีแล้วก็ไปหนีบนิ้ว
จนนิ้วของนักศึกษาคนนี้ขาดนะครับโอ้น่ากลัวนะ
ใช่บางทีก็ต้องระวังเข้าใจว่าตอนขึ้นลงรถ

แล้วบางทีมีเสียงกระตุ้นจากกระเป๋ารถเมย์ด้วยนะคะ
เราก็ต้องระมัดระวังทั้งกระเป๋าทั้งตัวเอง
เหมือนบรรดารถไฟฟ้านะที่ประตูเขาจะปิดอยู่แล้ว
บางคนรีบฮะรีบจะไปมุดเข้าไปโอ้โหนะฮะน่ากลัวเหมือนกันนะครับ